เชื่อ ปลิงทะเลที่เขาจับกันได้ทั่วไปเนี่ยเขาบอกว่าสามารถเพาะเลี้ยงได้ แล้วสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยครับคุณผู้ชมครับ ว่า เหรอ
พาไปที่บ่อที่นี่ครับคุณผู้ชมอยู่ที่ตำบลเกาะยาวน้อยอำเภอกเกาะยาวจังหวัดพังงา
ที่นี่มีการเลี้ยงปลิงทะเลหรือว่าปลิงขาวครับ
มีคนนี้ฮะคุณกฤตนัยทินทะเลเสื้อสีเทาเนี่ยเขาชี้ให้ดูพานักข่าวไปดูไปดูบ่อดินขนาดสี่ไร่อะคุณเห็นไหมล่ะ
เอางี้ใครเคยเห็นหรือไม่เคยเห็นดูไว้ปริงทะเลจะเป็นอย่างนี้สีมันจะดำ

คือเราเนี่ยนะเวลาเดินทะเล
แล้วคุณไปเหยียบปริงทะเลอันนี้คุณไม่ต้องไปตกใจ

คุณจะไม่ให้ตกใจได้ไงคนเดินไปเหยียบอะไรลื่น
เอาแต่อย่างนี้มันไม่ได้อันตรายไง
คือมันไม่ได้ทำให้เราแสบร้อนหรือมีบาด

คุณกฤตนัยเนี่ยแกเลี้ยงปริงทะเลจริง
ปริงทะเลเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจไปแล้วครับคุณผู้ชม

ตอนนี้เขาบอกว่าเขาเลี้ยงรวมกันแล้วนะ

อะไรมันจะเยอะขนาดนั้น
แล้วพบว่าปริงทะเลเติบโตได้ดี
มันดูดกินสารอาหารจากหน้าดินในบ่อ

แล้วก็ของเสียที่เกิดจากการเลี้ยงปลาได้เป็นอย่างดี

คือตรงนี้เขาเลี้ยงทั้งปริงทั้งปลารวมกันอยู่อะครับ

เริ่มต้นจากการที่เห็นว่ามันมีราคาดี

เขาบอกว่าขนาดเจ็ดร้อยกรัมถึงหนึ่งกิโลกรัมเนี่ย
ตัวละสองร้อยบาท
ตัวละเหรอ

โอ้โหกิโลกรัมละ ห้าพันถึงหกพัน บาทเลยนะ เออเขาบอก ราคาสูงหลายเท่าตัว
ผลผลิตปริงทะเลที่นี่ไม่เพียงพอต่อความ
ต้องการแล้วเพราะมันขายดีเกิน

ผมผมกำลังคิดอยู่ว่า
ปริงทะเลเอาไปทำเมนูอะไร

ทะเลน้ำแดง ใช่ไหม ก็มีนะ
แล้วไปทำไอ้เนี่ยพระกระโดดกำแพง

ขึ้นอาหารเหลาของเขา ใครกิน

แต่ถามว่าพระกระโดดกำแพงใครเป็นคนกิน ไม่รู้เหมือนกัน

ผัดแกงคั่วตุ๋นต้มยำได้
แล้วเป็นสัตว์ที่ให้ทางคุณค่าทางโภชนาการ

ปลื้มใครอยากทานก็ลองดู